ก็จะเห็นนะหลักฐานวงจรปิดสำคัญพฤติการการหลบหนี
วงจรปิดนาทีที่นำตัวตำรวจที่ถูกยิงส่งโรงพยาบาลตำรวจที่ถูกออกหมายจับ
รวมทั้งหลักฐานชิ้นสำคัญครับคือเมื่อวานนี้ในเก่งคนงานของกำนันนกเนี่ย
พาไปขุดจนเจอปืนกระบอกที่ใช้ก่อเหตุและถูกฝังดินเอาไว้
ในขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ก็มีความเคลื่อนไหวจากอีกหนึ่งคนครับ
นายบอใบไม้เมื่อวานยังไม่ได้เปิดชื่อ ใช้แค่บอใบไม้ก่อน ค่ะ
บอใบไม้เนี่ยนะฮะไปให้ปากคำกับตำรวจแล้วพอตกค่ำเนี่ย
ก็ไปเจองมเจอเซิร์ฟเวอร์ที่ถูกถอดแล้วเอาไปทิ้งคลองครับ
เดี๋ยวลองดูภาพบรรยากาศนะฮะงมกันเมื่อคืนนี้แล้วก็เจอครับ
เอาขึ้นมาเอาใส่รังโฟมนะครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
แล้วก็ต้องเอาไปตรวจสอบต่อเพราะนั่นจะเป็นเซิร์ฟเวอร์วงจรปิด
น่าจะมีหลักฐานสำคัญตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุตอนเกิดเหตุ
และหลังจากเกิดเหตุที่มันจะเป็นนาทีชุลมุน
คือเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าเซิร์ฟเวอร์จากกล้องวงจรปิด
ถึงแม้ว่าจะโยนทิ้งน้ำไปแล้วแล้วนำขึ้นมาเนี่ย
น่าจะสามารถกู้ภาพได้ ครับผม
แล้วภาพนี้มันจะเป็นหลักฐานที่สำคัญมาก
จะรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
วิธีการจะถอดข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์นี้น่าสนใจ
เดี๋ยวให้รอติดตามแต่ทีนี้คนที่ช่วย ให้ข้อมูล
กระทั่งไปงมเจอเซิร์ฟเวอร์นี้คือ ในโบ๊ทนะฮะ
เปิดชื่อได้แล้วครับนายโบ๊ทหรือนายธิตินัน
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่เรือนจำกลางราชบุรี
ตำรวจเนี่ยคุมตัวสอบปากคำเพราะพบหลักฐานเชื่อมโยงว่า
เป็นคนทิ้งเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิด
หลังจากที่มีการจัดงานเลี้ยงสังสรรค์
บริษัทของกำนันนกพอได้ยินเสียงปืนดัง
มีตำรวจโดนยิงตายหนึ่งเจ็บหนึ่งปั๊บเนี่ย
เซิร์ฟเวอร์ถูกถอดแล้วในโบ๊ทเอามาโยนทิ้งคลอง

เจ้าหน้าที่เรือนจำกลางราชบุรีก็คือกรมราชธรรมใช่ไหม
กลายเป็นว่าคนก็เลยมีคำถามและสงสัยไปหมดเลย
ว่าเอ๊ะทำไมคนมีสีจำนวนมากถึงมาเกี่ยวข้องผัวพันธ

วันนี้ครับนายถิตินันหรือว่าในโบ๊ทนั้น
เดินทางไปให้ปากคำเพิ่มเติมที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะฮะ
โดยมีพ่อของในโบ๊ทเนี่ย นายระยองเดินทางมาด้วยเพราะเป็นห่วง
ก่อนที่เจ้าตัวนั้นจะเข้าไปให้ปากคำในห้องประชุมใหญ่

ผู้ชายคนนี้คือพ่อของในโบ๊ทนะครับที่ใส่แมสสีขาว

ส่วนในโบ๊ทเนี่ยนั่งให้ข้อมูลอยู่ภายในห้องครับ
ถ่ายผ่านช่องแคบของประตูตรงนี้ไป
ก็จะเห็นว่าสีหน้าสีตาดูมีกังวลนะฮะ
นายระยองพ่อในโบ๊ทบอกว่าเมื่อคืนนี้ลูกชายเนี่ย
ถูกสอบปากคำตลอดทั้งคืนหลังยอมรับว่าเป็นคนทิ้งเซิร์ฟเวอร์ลงน้ำ

ซึ่งตนเองได้พูดคุยกับลูกชายโดยบอกเลยครับ
พูดกันแบบแมนลูกผู้ชายคุยกันว่าถ้าหากผิดก็ยอมรับนะ
และให้พูดความจริงอย่างตรงไปตรงมากับพนักงานสอบสวนเขา
แต่ถ้าหากไม่ผิด พ่อบอกว่าก็แสดงความบริสุทธิ์ใจไปซะ
เรื่องรายละเอียดในวันที่เกิดเหตุนั้นไม่ได้ถามลูกชายครับ
จึงไม่รู้ในประเด็นว่ามีใครสั่งให้ทำลายหลักฐานหรือไม่อย่างไร
แต่ส่วนตัวของพ่อพ่อเชื่อว่าลูกชายไม่มีเจตนาจะไปทำลายหลักฐาน
ถามเรื่องความสัมพันธ์กับกำนันนก
พ่อก็ยอมรับว่าบ้านอยู่ใกล้กัน
ส่วนใหญ่กำนันนกเนี่ยมักจะโทรให้ไปกินข้าวด้วยอยู่บ่อย
คืนวันที่เกิดเหตุก็คือหกกันยายน
ก็มารู้จากลูกชายว่ากำนันนกเนี่ยโทรมาชวน
แล้วทุกครั้งเวลาเขาจัดงานกินเลี้ยงสังสรรค์จะมีตำรวจอยู่ด้วย ค่ะ
ถามพ่ออีกว่าตอนนี้เครียดไหมกังวลไหม
พ่อบอกว่าตอนนี้ไม่เครียดลูกพ่อเองก็ไม่เครียด
เพราะถ้าผิดจริงก็ดำเนินการตามกฎหมายได้เลย

แต่ถ้าลูกของพ่อไม่ได้ทำผิด พ่อเขาขอครับ
ถ้าลูกพ่อไม่ได้ทำผิดก็อยากทวงคืนความยุติธรรม
ให้กับลูกชายของพ่อ ด้วยเหมือนกัน ทำงานอยู่เรือนจำเหมือนกัน
ลองฟังคุณพ่อฮะ
มาครับก็ว่าไปตามผิดก็คือผิดถูกก็ถูกครับไม่ได้ว่าอะไร
ผมผมเรือนจำมาตั้ง
ถ้าถูกก็ขอความเป็นธรรมให้ลูกด้วย
คือระหว่างที่เรากำลังพูดคุยกับคุณพ่อเนี่ยนะ
ตัวในโบ๊ทอยู่ในห้องให้ปากคำอยู่นะครับ

พาขึ้นไปชั้นสองเนี่ยนักข่าวพยายามล้อม

มีใครสั่งให้นำเซิร์ฟเวอร์ไปทิ้งหรือเปล่า
นาทีนั้นครับในโบ๊ทไม่ตอบคำถามใด

แม้พ่อจะบอกว่าตัวพ่อและลูกไม่เครียดก็ตาม
หน้าในโบ๊ทดูเครียดและอิดโรยมากฮะ

ต่อมานะครับต้นสังกัดของในโบ๊ทก็คือกรมราชทัณฑ์เนี่ยนะฮะ
ได้ให้ในโบ๊ทออกจากราชการไว้ก่อน
ซึ่งในโบ๊ทนั้นเป็นพนักงานราชการ
มาปฏิบัติหน้าที่ในเรือนจำกลางราชบุรี

ก็ออกคำสั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยอย่างร้ายแรง
และย้ำว่าให้ออกจากราชการเอาไว้ก่อน

ให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมาย
กรมราชทัณฑ์เน้นย้ำว่าไม่ปกป้องคนกระทำผิดแน่นอน
ถ้าผิดนะฮะ โดยการกระทำดังกล่าว ค่ะ
ถ้าผิดนี่ถือว่าผิดร้ายแรงเลยล่ะ
ต้องดำเนินการลงโทษเด็ดขาด
บรรยากาศที่หน้าสพเมืองนครปฐมครับ
พบว่ามีกลุ่มญาติตำรวจหกนายมารอเพื่อจะเข้าเยี่ยมครับ
จากการสังเกตพบว่าทุกคนก็ค่อนข้างเครียด

ความเคลื่อนไหวของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หลักๆตอนนี้จะอยู่ที่สภ.เมืองนครปฐม

ก็คือกรณีที่ตำรวจนั้นหรือมีใครก็ตาม

พาคนร้ายหลบหนีทำลายหลักฐานจะอยู่ที่นี่
ส่วนที่กองปราบนั้นจะเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิต
ของสารวัตรสิวหรือว่าสารวัตรแบงค์นั่นเอง

กำลังเข้าสู่กระบวนการเชิงเทคนิคของวิศวกรคอมพิวเตอร์
ตรวจเก็บลายนิ้วมือเป็นอันดับแรกเลย
และจะเริ่มกระบวนการถอดข้อมูลในระบบ
คาดว่าเร็วที่สุดน่าจะเริ่มได้พรุ่งนี้ สิบเอ็ด กันยาครับ
ตรวจสอบสภาพภายนอกเบื้องต้นสภาพยังสมบูรณ์นะฮะ

และมั่นใจว่าจะสามารถถอดภาพออกมาจากระบบได้

บางคนบอกว่าแล้วทำไมไม่เอาขึ้นมาให้มันแห้ง

แช่มันทำไมน่ะจะทำลายหลักฐานหรือเปล่า
อย่าพึ่งอย่าพึ่งครับไม่ใช่ฮะ

เจ้าหน้าที่ชี้แจงว่าต้องใช้น้ำในพื้นที่ที่เกิดเหตุ
ก็คือไปเจอตรงไหนงมตรงไหนได้
ต้องใช้น้ำตรงนั้นด้วยฮะในการรักษาสภาพ
ไม่ให้ความเป็นกรดมีผลต่ออุปกรณ์ภายในหรือว่าฮาร์ดดิสก์นั่นเอง
เพราะหลายคนสงสัยว่าทำไมเอาขึ้นมาแล้วแล้วยังอยู่ในน้ำอยู่ล่ะ
เพื่อรักษาสภาพเอา ไว้เลี้ยงสภาพเอาไว้ก่อนครับอ๋ อ
ไม่ให้มันต่างสภาพแวดล้อมกันทันทีฮะ
รักษาสภาพอุปกรณ์ในเชิงเทคนิคที่ถูกโยนทิ้งลงไปในน้ำ
ก็ต้องยังอยู่ในน้ำสภาพนั้นอยู่
รักษาระดับรักษาสภาพไว้แล้วก็เดี๋ยวเตรียมจะถอดข้อมูล

เพราะหลายคนสงสัยแล้วไม่เข้าใจเนอะ
แต่ทีนี้ค่ะพอในโบ๊ทรับสารภาพว่า
เป็นคนนำเซิร์ฟเวอร์จากกล้องวงจรปิดที่จุดเกิดเหตุไปทิ้งน้ำเนี่ยนะคะ
มันมีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วย
ซึ่งก็จะเป็นหลักฐานสำคัญในเรื่องของการทำลายหลักฐาน

ขบวนรถของกำนันนกนะคะที่ขับหลบหนีหลังก่อเหตุ
จะเห็นว่ามีผู้ชายใส่เสื้อสีเหลือง
ขี่รถจักรยานยนต์ตามไปติดติด
่งตรงเข้าไปที่บ้านของกำนันนก
จากการตรวจสอบแล้วในโบ๊ทนี่แหละค่ะ

นายถิตินันอินทรต้นวงอายุยี่สิบ
เป็นอดีตลูกจ้างเรือนจำกลางจังหวัดราชบุรี

ถูกให้ออกจากราชการ ถูกให้ออกไปแล้วนะคะ

กำลังทำอะไรเนี่ยโบ๊ทยอมรับนะน้องคิงคุณผู้ชมค่ะ
ยอมรับสารภาพว่าอ๋อภาพนี้
ภาพจากกล้องวงจรปิดมุมนี้ตรงนี้
ก็คือจังหวะที่กำลังนำเซิร์ฟเวอร์จากกล้องวงจรปิด
บันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด

ก็ใครจะสั่งล่ะนอกจากกำนันนก

กำนันนกสั่งสั่งให้ทำลายหลักฐาน

ข้ามคลองตากล้องหมู่หนึ่ง
อยู่ห่างจากสำนักงานกำนันนกก็คือจุดเกิดเหตุประมาณแปดร้อยห้าสิบเมตรนะคะ
จุดที่สอง หมู่ห้าสะพานข้ามคลองหลังวัดตากล้อง
อยู่ห่างจากจุดแรก หนึ่งจุดสาม กิโล
จากการตรวจสอบของทีมข่าวค่ะได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
หลังจากโบ๊ทขี่รถจักรยานยนต์ไปบ้านกำนันนก

เขาหายกันไป สักครู่หนึ่ง อืม

โบ๊ทก็ขี่รถจักรยานยนต์เลี้ยวขวาออกจากบ้าน
มุ่งตรงไปที่ถนนทางหลวงสามเจ็ด

ขี่ตรงไปที่หัวสะพานข้ามคลองตากล้องหมู่๑
แต่ไม่ได้ข้ามคลองไปไปแค่หัวสะพาน

เสร็จปุ๊บโบ๊ท วกรถ ขี่ไปถนนทางหลวงสามเจ็ดห้า
เลี้ยวซ้ายเข้าซุ้มประตูวัดตากล้องอันนี้เป็นเส้นทางเข้าบ้านกำนันนก
แต่แทนที่จะขี่ตรงไปเส้นทางเดิมโบ๊ทเลี้ยวขวา
ที่สามแยกอนามัยตากล้อง ขี่ลัดเลาะไปพอเจอสะพานข้ามคลองหลังวัดตากล้อง ครับ
น่าแปลกนะครับพี่มิ้วคุณผู้ชม จริง ๆ แล้วจากจุดหนึ่งกับจุดสองเนี่ย
พูดถึงนะตอนแรกที่เขาทิ้งจุดแรกอะมันก็ ใกล้ๆสะพาน ค่ะ
ถ้าเขาจะขี่ตรงมาอีกหน่อยแล้วมาทิ้งจุดที่สองเลยก็ได้นะ
แต่ไม่ทำ วกรถ เขาวกรถ ใช่
ให้เกิดความสับสนหรือเปล่าเวลาการตรวจสอบเส้นทางอะไรต่าง

คลิปวิดีโอจากนี้ที่คุณผู้ชมและพี่มิ้วกำลังจะได้ดูพร้อมๆกัน
บันทึกภาพนาทีที่โบ๊ทขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านกำนันนก
มุ่งหน้าขึ้นถนนใหญ่ย้อนสอนไปทิ้งเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิด
อย่างที่พี่มิ้วเล่าไปตัวแรกทิ้งเสร็จปั๊บอ่า
บริเวณหัวสะพานข้ามคลองตะก้อง
และที่น่าสังเกตครับมีคนขี่มอเตอร์ไซค์ต้องสงสัย
ตามโบ๊ทออกไปด้วย
จะเห็นว่าคนที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ต้องสงสัยคันดังกล่าวนั้น
ที่ลูกศรสีแดงจิ้มอยู่มองไกล
เหมือนจะสวมหมวกสีขาวคล้ายหมวกตำรวจหรือเปล่า
แล้วก็เลี้ยวตามไปยังเส้นทางที่โบ๊ท
มุ่งหน้าไปที่สะพานข้ามคลองตะก้องอีกด้วยครับ
คนที่เขาได้เห็นคลิปนี้หลักฐานชิ้นนี้
ก็อดสงสัยต่อไม่ได้ว่าใช่ตำรวจหรือไม่
ทำไมต้องขี่ตามโบ๊ทออกไป

หลักฐานชิ้นนี้เป็นหลักฐานสำคัญอีกหนึ่งชิ้น
รถมอเตอร์ไซค์ต้องสงสัยกับผู้ชายที่สวมหมวกสีขาว

ภาพจากวงจรปิดอีกมุมครับ
ดูต่อฮะมุมนี้อยู่ริมถนนทางหลวงสาม
จะเห็นโบ๊ทขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาตามเส้นทาง
หลังจากที่นำเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดตัวแรกเนี่ยไปทิ้งนะฮะ
ใช้เส้นทางนี้มุ่งหน้าไปยังทางเข้าวัดตะก้อง
ซึ่งเป็นเส้นทางที่โบ๊ทขี่เข้าไปทิ้งเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดตัวที่สอง
หลังจากโบ๊ทขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านวงจรปิดไปแล้ว
เห็นคนขี่มอเตอร์ไซค์สวมหมวกกันน็อกสีขาว
คล้ายกับคนที่ขี่รถตามโบ๊ทออกไปตอนแรกที่ออกมาจากบ้านกำนันนกอะครับ ค่ะ
ก็ขี่ตามกลับมาด้วยเช่นเดียวกัน
เนี่ยฮะ โบ๊ทเนี่ยขี่นำไปก่อน

ระวีการแก้ววิจิตตามหาบ้านของในโบ๊ทจนไปเจอกับแม่กับลุงและป้าของโบ๊ท
ป้าออกมาบอกว่า ไม่รู้กับการกระทำของโบ๊ทเขานะ
รู้แค่ว่าหลานเนี่ยทำงานที่ราชบุรี ส่วนคนที่ชื่อกำนันนกนั่นน่ะป้าก็ไม่รู้จัก
ข่าวที่เกิดขึ้นป้าไม่รู้ไม่เห็นด้วยทั้งนั้น
แล้วบอกว่าตั้งแต่เกิดเหตุนี้ไม่ได้เจอหน้าหลานเลยครับ
ไปทำงานอ๋อเขาบอกแค่ไปทำงานกับกำนันนกใช่ไหมไปทำงานนู้น
เรือนจำ อ๋อทำงานที่เรือนจำแล้วปกติเขานอนนี่ไหมป้า
นอนนู้นราชดีนู้น อ๋อนอนราชบุรี ที่บ้านเขาเหรอหรือยังไง บ้าน
นอนอยู่นู้นเป็นห่วงหลาน
ไหมตอนนี้โอ้โหไปห่วงอะไรเขา